ดูเรื่องนี้กันก่อนช่วงนี้มีการบวชนาคกันนะครับนาคเนี่ยโอ้โหขึ้นหลายอย่างแล้วนะ
ขึ้นเครื่องบินก็มีนะฮะเจ็ตสกีก็มาคราวนี้แบบขี่จรวดก็มีเช่นเดียวกันไปดูกันนะฮะ
โอ้โหนี่แหละฮะงานแห่นาคก็ต้องมีการแดนส์การเต้นแบบนี้
แต่นาคนั่งตัวเกร็งอยู่ข้างบนจรวด
คุณดูสิต้องนั่งเกร็งแบบนี้นิดหนึ่งนะฮะ

บางคนบอกนี่จรวดใช่ไหมบางคนบอกตอปิโด
คุณปุ้ยมองเป็นอะไร บางคนบอก ประหลัดขิกยักษ์หรือเปล่า มองเป็น อย่าไปคิดลึกนะ
ใช่ฮะอันนี้เขามาธีมแบบขี่จรวดนิวเคลียร์เลย
แล้วก็รถทหารมาแบบนี้เสียงอะไรฮะว่อมาแบบนี้นะครับ
นี่ฮะถือว่าเป็นสีสันเรียกรอยยิ้มให้คนที่ร่วมขบวนแห่ได้เห็น
ชาวบ้านริมทางเห็นโอ้หน้าคนนี้แปลกดีจังนะฮะ
ถามว่าขบวนแห่นาคอย่างนี้ผิดธรรมเนียมดีงามไหมค่ะ
โลบายของแต่ละบ้านแต่ละครอบครัวที่เขาคิดกันนะครับ
ว่าจะให้นาคต้องผ่านพ้นเรื่องอุปสรรคอะไรแบบไหนอย่างไร
เพราะจริงขบวนแห่นาคเป็นขบวนที่ทำให้นาคได้รู้ถึงเรื่องของอุปสรรคของชีวิต
และเข้าถึงพระธรรมมันจะช่วยในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคชีวิตยังไง
หน้าขี่จรวดบุญก็ต้องได้แบบจรวดด้วยนะ